เป็นกระแส fever จริง ๆ หลังจากที่อัดอั้นกันมานานคนไทยนะคะ เห็นต่างประเทศ โอ้โห เมื่อไหร่จะได้ดาวน์โหลด เปิดให้ เล่นวันเสาร์สี่ วันแล้ว ปัจจุบันนี้โอ้โหหันไป ทางไหน อืม อืม ค่ะ มัน จะฮิตแค่ช่วงแรก ๆ หรือเปล่า หลัง ๆ จะซาไหม หรือมันจะยังไง ส่วนส่วน ตัวเฟื่องคิดว่าเป็นเช่นนั้น คิดว่าส่วนตัวนะคะ ไม่น่าจะเกิน เต็มที่ สอง เดือนที่จะขนาดนี้ ไม่ก็เดือนเดียว อาจจะเริ่มหายหายไปแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ไม่ใช่เกมเมอร์ตัวจริงไม่ใช่อืม อืม อืม ค่ะ
บนโลกโซเชียลมีทั้งเรื่องราวมุมมองของตำรวจนะคะ แล้วก็อีกหลายเรื่องทั้งจิตแพทย์นะคะ เรื่องราวที่คนต้องมาเตือนกันนะคะ
เริ่มจากความนิยมบนโลกออนไลน์ในโซเชียลกันก่อนเลยแล้วกัน
จากการสำรวจนะคะพบว่าการดาวน์โหลดแอปใน App Store
แล้วก็ Play Store ของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย
ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับที่หนึ่งค่ะ
โดยมีจำนวนยอดดาวน์โหลดล่าสุดพุ่งสูงกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง
คือพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่หุ้นขึ้นสูงมากที่สุด
ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยค่ะ มาดูบนโลกโซเชียลกันบ้าง
ผู้ใช้ทวิตเตอร์ส่วนใหญ่นะคะพากันทวิตข้อความ
พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นผ่านแฮชแท็กโปเกมอนโก ที เอช
โดยในวันแรกที่เปิดตัวเกมในไทยเนี่ยแฮชแท็กนี้ก็กลายเป็นแฮชแท็ก
ที่มีผู้ทวิตข้อความสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของ Twitter ประเทศไทยนะคะ
ล่าสุดก็มีคนทวิตข้อความไปแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะ หลังจากเกมโปเกมอนโกได้รับกระแสนิยม
ผู้ใช้สังคมออนไลน์หลายคนก็ออกมาโพสต์
เตือนสติผู้เล่นเกมให้ระมัดระวังขณะจับโปเกมอน
ไม่ควรออกไปจับกลางถนนหรือในที่เปลี่ยว
อย่างเช่นสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาอัดคลิปเซลฟี่
เกมโปเกมอน หรือเกมโปเกมอนโก
ตอนแรกนะ รู้สึกว่าเกมนี้มันปัญญาอ่อนน่ะ
คนเล่นบ้าได้ขนาดนั้นเลยบ่วะ
ขี่รถตามหาโปเกมอนย่างตามหาโปเกมอน

พอได้โหลดมาเล่นเท่านั้นล่ะ

กูย่างอ้อมหาโปเกมอนหมดมือ
อันโปเกช็อปอยู่ไสน้อยโปเกช็อปอยู่ไสน้อย
อันผัวผัวขับรถ slow slow นะเด้อ Pokéshop อยู่ทางหน้า
ฮ่าฮ่าฮ่า

ใช่ค่ะ หลังจากนี้จะได้อู้ไปอินด้วยกันนะคะ
ต้องบอกว่าคือเล่นแล้วมันติดจริงๆ โดยเฉพาะคนที่แบบรู้สึกว่า
เฮ้ย นี่เราเป็น community กับเพื่อนๆ
จะต้องแบบเอาไปส่องไปแบบล่าแต้มสะสม

กลัวลองแล้วจะเป็นเหมือนคุณน้องคนนี้

คดีพลิกกลัวลองก็จะติดนี่ไง

บอกว่าอย่าเล่น เวลาขับรถอย่าเล่นเวลา ใช่
เขาบอกว่าให้ดูสิ่งรอบตัวด้วย
ว่ามีอะไรอยู่อย่าเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่น
มีภาพขึ้นให้เห็นเลยว่าเดี๋ยวเผื่อข้างหน้ามีมังกร

ที่ไต้หวันเนี่ยเขาบอกเขาจับกลุ่มคนที่ขับรถ
จริงบ้านเราเนี่ยทางด้านของพลตำรวจโทกฤษณะพัฒนาเจริญ ค่ะ

ของตำรวจออกมาบอกเหมือนกันว่าผิดกฎหมายถ้าเจอจับแน่นอน

คือยังไงเล่นมือถือขณะขับรถผิดอยู่แล้ว
แต่ยิ่งไปส่องโปเกมอนเนี่ยคุณระมัดระวังให้ดีนะคะ

คือเล่นมือถืออันตรายแล้วนะแต่มันอันตรายยิ่งกว่า
เพราะว่าเวลาจับมันต้องหยุดทุกอย่างไงคุณ

เฮ้ยยิงองศาไหนให้โปเกบอลเนี่ยไปจับโปเกมอนได้

ในพื้นที่ที่มีคุณคนเดียวตรงนั้น
ถนนรถวิ่งไปวิ่งมา มือถือ
ขณะขับรถเนี่ยโทษปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ติดไฟแดงก็ผิดนะติดไฟแดงก็หยิบมาไม่ได้นะ
ใช่ระวังให้ดีด้วยแล้วกันนะคะ
มีการแชร์ภาพด้วยป้ายประกาศจากสถานที่ต่างๆ
ห้ามจับโปเกมอนคือเป็นขนาดนั้นเลยทีเดียว
ในต่างประเทศก็มีมาแล้วนะ พอมาถึงไทย โอ้โห สี่ วันเท่านั้นรู้เรื่องเลยนะคะ
ห้ามจับโปเกมอนหน้าห้องวิชาการ บทลงโทษ
ปาโปเกบอลทิ้งหมดกระเป๋า โอ้โห
ใจเป็นบทลงโทษที่โหดร้ายมาก
เกบอลนี้เขาแบบสมมุติหมดนี่ต้องเสียเงินซื้อนะคะ
ใช้เงินแบบบาทนี่แหละซื้อออกมาจากนอกเกมให้ไปอยู่ในเกมได้
แล้วก็มีอีกหลายป้ายนะคะสำหรับการห้ามจับนี้นะคะ
ในเขตวัดเองก็มีเหมือนกันนะคะ
เขตอภัยทานห้ามจับโปเกมอนจ้า
บางคนนะคะก็ออกมาโพสต์มีอย่างที่บอกไป
รับจ้างขับรถตามล่าโปเกมอน
ผู้เล่นเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเจอกับมิจฉาชีพฉวยโอกาสในช่วงนี้ได้ ดูสิ มีรับเฉพาะเขต
รับจ้างขี่รถจักรยานยนต์พาจับโปเกมอน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยห้า
ชั่วโมง สี่ร้อย ต่างๆ
แล้วก็มีแบบโอ้โหถึงขั้นสิบชั่วโมงพันห้าก็มีนะคะ

ข้อดีปลอดภัยรวดเร็วเข้าทุกซอกมุมได้
ยกเว้นในน้ำสนใจติดต่อได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเสื้อกันฝนให้ด้วยถ้ากรณีฝนตกนะคะ
ทำเป็นธุรกิจกันเลยทีเดียวค่ะ

ถ้าขับรถชนคนที่เดินตามจับโปเกมอน

หรือถ้าชนคนบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิต
ก็มีสิทธิ์ติดคุกตามกฎหมายค่ะ

เขาอ้างว่ามีคนเล่นโปเกมอนเดินตัดหน้ารถยนต์

มีหน้าที่ต้องระมัดระวังไม่ให้รถยนต์ชนคนอยู่แล้วนะคะ

คลิปนี้ที่ถูกชาวเน็ตพูดถึงมากที่สุด
แต่เขาใช้วิธีการนำโทรศัพท์มือถือมาผูกติดกับพัดลม พัดลม
ให้พัดลมสายไปสายมาคล้ายกับการเดินนะคะ

พอนำมาทดลองทำตามแล้วได้ผลจริงค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะเทคนิคนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคน
ก็เอาไปลองทำตามแหละแต่บอกว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
แล้วก็บางส่วนก็มองว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ด้วย
เพราะปกติเนี่ยคือถ้าเล่นในบ้าน
ก็จากนั้นงั้นแหละเพราะเราจะไม่ค่อยได้เดินไปที่ไหนนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ข้างนอกนี่มันกันเลยทีเดียว
ไม่หรอกอารมณ์จริงแล้วนะที่ให้เดินเยอะเนี่ย

แล้วจริงแล้วเนี่ยเป็นการผูกมิตรที่ง่าย

ออกไปเล่นคนเดียวก็อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่
แบบอุ๊ยขอโทษ นะคะจับโปเกมอนไม่ได้เลยช่วยหน่อยแบบ ใช่
เฟื่องระดา ต่างชาติเขาบอกต่างชาติเขาวิเคราะห์ว่า อืม
เจอคู่นะอาจจะเจอคู่ได้นะ
เอาโหลดสิคะโหลด โหลด
เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณบอกว่า
คือจริงแล้วไม่ได้ห้ามนะ
แต่ว่าอยากจะให้ระมัดระวัง
คุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยการสอดส่องเป็นหูเป็นตา
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะลอง

เดี๋ยวจะลองใช่จะทดลองเล่นเกมนี้ดูจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ถ้าไม่ เล่นไม่รู้ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะต้องลอง ค่ะ
แต่เห็นว่าก็ได้ออกกำลังกายนี่ก็ได้ออกไปเดินหาโปเกมอน
เดี๋ยวจะลองดูเพราะถ้าไม่ลองไม่รู้เนี่ยก็พูดไม่ได้ไง
พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าไม่รู้นึกออกไหม
ถูกต้องค่ะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ค่ะ
สำหรับเกมนี้ก็ต้องใช้ให้อย่างถูกต้องนะคะ